ไปดูอุบัติเหตุนะคะคือคนที่โพสต์เขาบอกวัยรุ่นสร้างตัว
ไงทำคนอื่นเดือดร้อนแบบนี้ค่ะ
โอ้ย จะรีบไป ไหนเนี่ยนี่คลิปแรกนะ
นี่คลิปแรกพี่เบิร์ตเดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งค่ะจะเห็นเลยนะคะ
ลักษณะคือเหมือนเขาซิ่งแข่งกันมารถกระบะสองคัน
แล้วไงล่ะกระบะที่มีคอบด้านซ้ายมือ
สุดท้ายซวยไปด้วยเลยนี่อีกคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นกล้องหลังนะคะ
เห็นนะคะลักษณะคือเหมือนซิ่งแข่งกันมานะ
เห็นไหมคือจะแซงแล้วแซงไม่พ้นไปเบียดไปชนท้ายเขา
แล้วสุดท้ายตัวเองก็ซวยไปด้วยคนอื่นเขาก็ซวยไปด้วยนะคะ
แล้วลักษณะการเกิดอุบัติเหตุปกติพลิกคว่ำใช่ไหมไม่คว่ำนะ
ลักษณะคือหน้าปักดินหลังชี้ฟ้าแบบนี้ค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่ง
โอ้โหเห็นไหมคะ หน้าชี้ฟ้าหลังปักดิน
มันตั้งอย่างนี้เลยเนอะ มันตั้งอย่างนี้เลยนะคะ
เรียนว่าคนที่ขับรถกระบะคันนี้คันที่มีคอกเนี่ยน่าจะหวาดเสียวน่าดูนะ
นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นจังหวะเมื่อสักครู่รถกระบะสีขาวแต่งซิ่งนะคะ
เบี่ยงจะแซงรถกระบะที่เขามีคอกเหล็กขึ้นมาแต่มันแซงไม่พ้นไปชนท้ายค่ะ
แล้วก็เสียหลักชนเข้ากับรถคันที่มีกล้องในเลนขวาอีกคันหนึ่งนะคะ
แต่พอไปดูกล้องหลังอีกมุมหนึ่งเมื่อสักครู่จะเห็นเลยนะคะว่ารถกระบะคันก่อเหตุเนี่ย
เขาซิ่งมานะคะแข่งกันนะคะ
แล้วก็อีกคันหนึ่งเนี่ยก็ได้ยินเสียงเบรกอย่างรุนแรงนะคะแล้วก็ไปกระแทกกัน
ของเนี่ยกระจัดกระจายเลยค่ะอุบัติเหตุประมาทแบบนี้นะคะพาคนอื่นซวยไปด้วย
อยากให้คุณผู้ชมดูรถกระบะกั้นคอกเหล็กเมื่อสักครู่เห็นไหมคะ
ตกข้างทางแล้วคนในรถก็น่าจะใจหายหน้าดู
เห็นใจเขาอะ เออเห็นไหมคะมาของเขาดีอะ
นี่จะมุดอะ ไปสู้ฟ้าหลังไปปักดินค่ะ
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ถนนสายเลี่ยงเมืองโคราชขอนแก่นในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่าเดือดร้อนคนเดียวไม่พอ
พาคนอื่นเดือดร้อนไปด้วยพูดง่ายคือพาซวยนะ
แฮชแท็กอุทาหรณ์กระบะวัยรุ่นสร้างตัวไหมล่ะ
แข่งกันมาเสียหลักมาชนรุ่นพี่ผมอย่าลืมมาซ่อมรถให้ด้วยนะ
ฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับนักซิ่งขาแรงหลาย
เพื่อให้เลือกพฤติกรรมดังกล่าวเพราะ อาจจะไม่โชคดีเหมือนครั้งนี้นะ
เพราะไม่มีใครตายมีแต่คนเจ็บเล็กน้อยแล้วก็รถเนี่ยก็ต้องซ่อมกันไป
แต่มันไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นไง
แล้วของที่เขาบรรทุกมาก็พังหมดอะ ใช่เนี่ยฮะ